ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจ
พี่ชายวัยสิบสี่หวังดีตัวเองซื้อขนมมา
พวกขนมข้าวอบกรอบของญี่ปุ่นอะ

ก็คือซื้อมากินแหละแล้วก็เห็นน้องสาววัยขวบนึง
น้องก็คงอารมณ์ตามภาษาอ้อแอนะคะ

โอ้โหงับเข้าไปคำเดียวติดคอค่ะ
น้องคือขนมติดคอไม่หายใจเลยนะคะ

บอกว่าเกือบเป็นเหตุสลดเพราะอะไร
เพราะว่าตาของหลานทั้งสองคนนี้ค่ะ

ทำให้น้องกลับมาหายใจได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำ

หลังจากเกิดเหตุขนมติดคอนะคะ
ได้คุยกับคุณตาที่เป็นคนช่วยชีวิตหลานสาวคนนี้

คุณตาแกเป็นสมาชิกอบตสแก่โพรงด้วยนะคะ
เล่าบอกว่าคือหลานชายวัยสิบสี่ขวบอะ
อยู่ตะโกนลั่นบ้านเลยบอกขนมติดคอน้อง
โอ้โหคุณตาแกวิ่งมาดูเลยนะคะ
ด้วยความที่เป็นหน่วยกู้ชีพมาก่อนก็เลยรีบประถมพยาบาล
ตอนแรกที่เห็นหลานสาวคุณตาช็อกไปแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะ

ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นเลยนะคะ

มันยังคาอยู่ก็คือยังไม่พ้นขีดอันตรายอะค่ะ
คุณตาก็เลยรีบส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกไปโรงพยาบาลส่งเสริมในตำบลก่อนเนอะ
เหมือนอนามัย เหมือนอนามัยแบบนั้นแล้วก็ค่อยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ

ด้านคุณยายเองก็บอกเลยนะคะว่าโอ้โหเนี่ยคลาดสายตาแค่แวบเดียวเองนะ
เพราะว่าเห็นแล้วล่ะว่าหลานชายคนโตซื้อขนมมา
บอกประโยคแล้วว่าขนมนี้เอาให้น้องกินไม่ได้นะ

ยายบอกแบบนี้แล้วยายเดินไปทำความสะอาดบ้านแป๊บเดียวไม่กี่นาที
หลานชายร้องลั่นเลยบอกขนมติดคอน้อง
นี่โชคดีนะที่ตาเขามีความรู้เรื่องของการทำแบบประถมพยาบาลเบื้องต้นเรื่องการกู้ชีพแบบนี้
ไม่อย่างนั้นนะไม่อยากจะคิดเลยว่าเรื่องสลดมันจะเกิดขึ้นในแบบไหนยังไงได้บ้าง
คุณยายบอกอุ้ยต้องระวังจริงนะแล้วอยู่กับเด็กอะคือไม่ได้เลยคลาดสายตาไม่ได้จริง